เขาถูกสั่งปิดห้าปี

ตีกันอีกไปดูภาพเหตุการณ์ก่อนนะครับ
เอ๊ะ
นี่เห็นไหมฮะ ทั้งมอเตอร์ไซค์เบิ้ลเครื่องเดินถือไม้ถือมีดนะอยู่บน
ถนนหน้าสถานบันเทิงแห่งหนึ่งนะครับที่ถนนชายภูมิบ้านเข้า
ที่อำเภอเมืองจังหวัดชายภูมินะฮะเที่ยงคืนคืนที่ผ่านมา
วัยรุ่นชายหญิงเยอะแยะไปหมดเลยครับทั้งมีดทั้งไม้วิ่งไล่ทำร้ายกันกลางถนน
คว่างปลาข้าวของใส่กันนะเบิ้ลเครื่องรถจักรยานยนต์นะ
ขี่ไล่กันไปขี่ไล่กันมานะฮะแม่ น่าจับไปส่งซอยโรงเหล็กที่สมุทรปราการเหลือเกินในพวกนี้
ทำไมคะให้เขาไปร่วมกันเหรอคะ เออมีผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะอายุสามสิบสามปีบาดเจ็บสาหัสนะครับ
ถูกมีด ปาดแทงเข้าไปที่บริเวณใบหน้าเบ้าตาเนี่ยเลือดออกเลยนะฮะ
ต้องส่งโรงพยาบาลนะครับสพเมืองชายภูมิเข้ามาระงับเหตุนะครับ
นี่ฮะแล้วก็จับกลุ่มตัวได้ควบคุมตัวได้หมดนะฮะส่วนคนนี้บาดเจ็บสาหัส
จากการตรวจสอบพบว่าสถานบันเทิงแห่งนี้นะครับจังหวัดชายภูมิสั่งปิดไปห้าปี
ตั้งแต่กรกฎาคมปีหกหนึ่งตอนนั้นเนี่ยทำความผิดคือพวกเปิดเกินเวลาที่กฎหมายกำหนดนะ
อ่าแล้วก็ให้พวกมีอายุต่ำกว่ายี่สิบปีเข้าไปใช้บริการ ค่ะ
ปิดไปได้แค่สองปี เอาเมื่อคืนเปิดอีก นั่นน่ะสิ ยังไงล่ะเนี่ย
เปิดมาสามวันเอาตีกันซะแล้วตีตั้งแต่ข้างในยันมาข้างนอกนะฮะ
แต่อดีตเจ้าของผับเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ได้เปิดนะ
ไม่ได้ย้อนกลับมาเปิดผับแอบเปิดสถานบันเทิงตามที่ถูกกล่าวหา
เขาแค่อยู่ระหว่างการปรับปรุง ปรับปรุงเพื่อจะเปิดเป็นสวนอาหาร
สามวันที่ผ่านมาเนี่ยเขาอยู่ระหว่างการอบรมพนักงานตรวจสอบระบบ
คอยบริการลูกค้าเพื่อจะเปิด อ้าวแล้วใครที่มาตีกันเมื่อคืนอะ ค่ะ
นั่นน่ะสิเขามากันยังไงอะ อันนี้ลูกค้าประจำตั้งแต่สมัยเป็นผับ
ค่ะแล้วตอนนั้นมันเป็นผับอ่าแต่ตอนนี้กำลังจะเป็นสวนอาหาร
กำลังจะนะ ถูกต้องเขามาสังสรรค์กันเมื่อคืน อ้าวแล้วเขามีข้าวมีอะไรกินได้ไงอะ
ก็มีเรื่องกันเนี่ยฮะเอาฟังเขาแล้วกัน
ซ้อมระบบเพราะเป็นพนักงานใหม่เยอะไง ก็ก็ถือว่าที่ที่ข่าวที่ลงไป
บางทีข้อมูลอาจคลาดเคลื่อนไปใช่ไหม แล้วมันไม่มีการทะเลาะเนี่ยมันขว้างแก้วลงมาโดนคน คนมันก็แตกตื่นแล้วมันก็ออกจากร้านพร้อมๆกัน แล้วที่คนมากเนี่ยเป็นเพราะว่า คนเก่าที่เคยชื่นชอบ
อบร้านเราอะ เข้ามาเหมือนเห็นตะกวนแล้ว วันคืนสู่เย้าอะไรเงี้ย เหมือนเหมือนมาลื้อฟื้นความหลังมากกว่า
ก็มามันถึงมากันเยอะไงซึ่งเราไม่สามารถคาดคะเน
เป็นว่าทางในอำเภอเมืองชายภูมิบอกว่าเดี๋ยวก็ต้องตรวจสอบแล้วฮะ

มันเกิดอะไรยังไงขึ้นแต่เบื้องต้นก็ถือว่าฝ่าฝืนคำสั่งเจ้าพนักงาน
เรื่องการห้ามเปิดสถานบันเทิงข้อหาห้ามจำหน่ายสุราด้วยนะครับ
ก็ยังไงก็ต้องให้ปิดไว้ก่อนคุณจะเปิดอะไรก็แล้วแต่
แต่ว่าตอนนี้ยังไงก็ต้องปิดไว้ก่อน
กลุ่มลูกค้าเก่าที่มาก็ช่วยเจ้าของร้านรับผิดชอบด้วยนะคะ
นี่เขาโดนสั่งปิดร้านซ้ำซากไปเลยนะ